ส่วนอีกหนึ่งความคืบหน้าที่เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปนะคะที่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมที่ชุมพรนะคะไปเข้ากะช่วงกลางดึก
แล้วก็ไปตรวจบ่อบำบัดน้ำเสียปรากฏว่าถูกคนร้ายลอบยิงจนเสียชีวิต
วันนี้เนี่ยมีการลงพื้นที่ในการเก็บหลักฐานตรวจสอบพื้นที่เพิ่มเติมนะคะมีร่องรอยหลายอย่างที่ถูกพบเพิ่ม
บอกเลยว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนแล้วก็ให้น้ำหนักไปว่าอาจจะเป็นประเด็นเรื่องของการฆ่าล้างหนี้เพราะอย่างที่บอกไปว่าผู้ตายเนี่ยเขาปล่อยเงินกู้นอกระบบด้วยซึ่งก็มีลูกหนี้อยู่หลายรายเหมือนกันมีบางรายที่กู้เงินไปเป็นหลักแสนแล้วก็มีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้นะคะตำรวจสภ.ท่าแซะก็ไปตรวจสอบเหตุผู้ชายถูกยิงเสียชีวิตที่โรงงานสหกรณ์นิคมท่าแซะในตำบลคุริงอำเภอท่าแซะเนี่ยแหละค่ะ
เป็นโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มแล้วก็ผลิตไบโอแก๊ส
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณเครื่องควบคุมบ่อบำบัดน้ำเสียด้านหลังโรงงาน
ซึ่งมันอยู่ติดกับชายป่าแล้วก็บ้านเรือนประชาชน
เขาทำหน้าที่เป็นพนักงานตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมฝ่ายบ่อบำบัดน้ำเสีย
สภาพก็คือนอนเสียชีวิตอยู่บนพื้น
เมื่อวานเนี่ยเราบอกว่าเขาโดนยิงสองนัดเข้าที่ไหล่ใช่ไหมคะ
แต่วันนี้ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วมันไม่ใช่แค่สองนัดนะคะ
เขาโดนยิงเข้าไปเนี่ยห้านัดค่ะ
โดยกระสุนเข้าด้านหลังสองนัด
เข้าไหล่ขวาหนึ่งนัดเข้าหน้าอกหนึ่งนัด
แล้วก็เข้าต้นคออีกหนึ่งนัดนะคะ

สร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักสี่บาทหายไป
เงินสดสี่หมื่นกว่าบาทหายไป
แต่แหวนทองคำที่นิ้วนางข้างขวาน้ำหนักหนึ่งบาทยังอยู่
รถจักรยานของผู้ตายก็ยังจอดทิ้งเอาไว้อยู่นะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าตีสอง
นายสารวุฒิผู้ตายเนี่ยปั่นจักรยานมาตรวจคุณภาพน้ำที่บ่อบำบัดน้ำเสีย

ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็รถกระบะมาจอดที่ถนนหลังโรงงาน
แล้วก็เดินลัดป่าละเมาะมาที่บ่อบำบัดน้ำเสีย

พอเห็นผู้ตายเดินมาตรวจสอบทำหน้าที่ตามปกติ

คนร้ายก็เดินเข้าไปแล้วก็ใช้ปืนยิงเข้าไปห้านัดจนผู้ตายเสียชีวิต
แล้วก็หนีกลับไปที่เส้นทางเดิม
แล้วก็ร่องรอยสภาพศพของผู้ตายนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ลงพื้นที่ที่จุดเกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่โรงงาน
ไปดูร่องรอยที่คนร้ายไปซุ่มรอดักยิง
นายสารวุฒิที่ตรงถังน้ำพลาสติก
ห่างจากจุดพบศพประมาณสามเมตร
คุณศักดิ์สิทธิ์บอกว่ามันมีร่องรอยเหยียบย่ำ
จนย่าเนี่ยราบไปกับพื้นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะมันเป็นรอยทางแบบราบลงไปเลย

พอสำรวจโดยรอบโรงงานเนี่ยนะคะปรากฏว่า
บ้านของนายสารวุฒิผู้ตายเนี่ยอยู่ห่างจากโรงงานประมาณห้าร้อยเมตร
ใกล้จุดเกิดเหตุมีบ้านเรือนประชาชนอยู่ห่างออกไปแค่ร้อยห้าสิบเมตรเองค่ะ
หลังโรงงานมีถนนลูกรังที่ชาวบ้านใช้สัญจรกันด้วย
พอไล่ตรวจสอบไปเรื่อยเจ้าหน้าที่เจอหลักฐานชิ้นสำคัญนะคะ
เป็นซองอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่ที่ป่าย่าที่จะทะลุออกไปที่ถนนหลังโรงงาน
แล้วก็มีร่องรอยของรถกระบะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายจอดบนถนนด้วย
นายสุพลยิ่งยุทธประธานอนุกรรมการสิ่งแวดล้อมโรงงานสหกรณ์นิคมท่าแซะบอกว่า
ก็เห็นร่องรอยคนเหยียบย่ำต้นย่าเป็นทางยาวมาเลยค่ะ
หลังโรงงานเนี่ยเขาบอกว่ามันมีรั้วเก่าแล้วก็มีคันดินสูงสามเมตร
ก็คาดว่าคนร้ายเนี่ยมาทางนี้ใช่ไหมคะพอก่อเหตุเสร็จก็คงรีบหนีกลับทางเดิม
โดยไม่รู้ตัวว่าทำซองปืนตกเอาไว้
แล้วก็ รอยค่าตั้งรถมอเตอร์ไซค์ คือคืนว่านนี่คนมันจะตก อยู่
รถไม่มีแล้วมีรอยคาดตังแล้วมีรอยขยับรอยรถถอย ครับ ครับคันนึง ครับครับ ครับมารถใหญ่คันนึง อ๋อรถรถใหญ่นั้นมันไป แล้วก็มีกับหมอหมอใส่คันนึงแล้วกระบะ มารถใหญ่คันนึง
ว่าผู้ตายเขามีคู่กรณี

หรือว่ามีเรื่องบาดหมางอะไรที่มันจะเป็นมูลเหตุ

เขาก็บอกว่าสองทุ่มวันที่สิบกันยายนเนี่ย

แล้วก็เลิกงานตีสี่ของวันที่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยนะคะซึ่งนายสารวุฒิก็มาทำงานในช่วงเวลานั้นเหมือนกัน
ทีนี้ตีสองเขาบอกว่ารอปภของโรงงานเนี่ยเห็นนายสราวุธปั่นจักรยานไปตรวจสภาพน้ำที่บ่อบำบัดน้ำเสีย
กระทั่งช่วงเช้าก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมนายสารวุฒิไม่ลงชื่อออกเวร
สุดท้ายพอไปตรวจสอบดูตรงจุดสุดท้ายก็ไปเห็นว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ
พอถามว่าคิดว่าสาเหตุมันน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้าง
เขาก็บอกว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องการปล่อยเงินกู้นี่แหละเพราะว่าเขามีลูกหนี้หลายรายอยู่ ปัญหากับผู้กู้
ในโรงงานเนี่ยไม่เคยเห็นมีปากเสียงรุนแรงกับใคร อืมเอาแกเป็นคนปล่อยเงินกู้ อ๋ออาจจะขัดแย้งเรื่องของ เรื่องนี้หรือเปล่า ในตอน ใช่ครับ เรื่องของเงินกู้ ก็จะมีผู้กู้ที่ว่าเป็น อ่าที่ว่ามีทรัพย์อ่ากู้ยอดเยอะ ๆยอดเยอะๆก็มีก็มีอยู่ อืม อ่า
แต่ว่าแกก็ไปทวงทุกเดือนถ้าทุกเดือนแกก็จะมาเล่าให้ฟังถ้าเกิดมีปัญหากับใคร
แต่เดือนต้นเดือนนี้ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องของการกู้
แต่ถ้าเป็นลักษณะของการกู้ภายนอกนี่ผมไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่แน่ใจ
ทีนี้เราไปถามชาวบ้านที่เขาบ้านอยู่ใกล้
เพราะว่าตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ห่างจากบ้านเรือนประชาชนแค่๑๕๐เมตรเอง
ก็ลองไปถามดูว่าได้ยินเสียงอะไรหรือว่ามันมีอะไรแปลกเกิดขึ้นไหมคืนนั้นเนี่ย
นางฟาริดานนเสนชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุก็บอกว่า
ตีสามวันเกิดเหตุเนี่ยน้องสาวได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ผ่านหน้าบ้าน
เป็นการขี่ไปแล้วก็ขี่กลับแต่ไม่ได้ยินเสียงปืนเลยนะคะ ก็ประมาณนั้นได้ยินเสียงมอไซค์ขับไปปุ๊บแล้วก็ขับกลับ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรละ เออแค่นั้นแหละ ก็เสียงปกติธรรม
ชาติเลยไปเพราะว่ารถมันตีสี่รถก็เริ่มวิ่งแล้ว อ่า ไม่ได้ยิน ไม่มี ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเลย อืมตีสี่รถเริ่มวิ่งละ เสียงปืนอะไรไม่ได้ยิน อืมไม่ได้ยินเลย ใกล้เนาะกับจุดเกิดเหตุตรงเนี้ยมันใกล้ๆกันเลยนะ เขายิงจากข้างไหนล่ะเขายิงจากข้างในข้างไปมันก็ไม่ได้ยินหรอกถ้าทิศมันก็มีตามทิศทางลมมันแหละ
ถ้าลมมันไปทางไหนก็ มันไม่ได้เฉพาะไอ้นี่เราหรอก
คุณศักดิ์สิทธิ์ลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ตายที่อยู่ห่างจากโรงงานประมาณห้าร้อยเมตรด้วยนะคะ
คือญาติญาติก็ใช้ที่บ้านเนี่ยแหละค่ะมาประกอบพิธีทางศาสนาให้กับร่างของคุณสราวุธ ก็ไป
เจอกับนางสุวรรณีสอนวันเพ็ญภรรยานายสราวุธนะคะเธอก็ยังคงเสียใจกับการจากไปของสามีอยู่แต่เธอก็ยอมรับค่ะว่าสามีปล่อยเงินกู้นอกระบบจริงๆ

ก็มีลูกหนี้อยู่ประมาณสักสิบรายได้
ก่อนหน้านี้เนี่ยสามีเคยเล่าให้ฟังว่า
มีลูกหนี้ประมาณสักสองสามคนไม่ยอมใช้เงินคืน
แต่ล่าสุดเนี่ยมีลูกหนี้คนหนึ่ง
ไม่ยอมจ่ายหนี้เก่านับแสนบาท

ก็เลยเหมือนมีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรงค่ะ

ความขึ้นหน้าทางคดีตอนนี้เนี่ยชุดสืบสวนสอบพทรัศน์แซะก็สอบปรับคำผลใกล้ชิดพนักงานโรงงานแล้วก็ลุงหนี้ของผู้ตายไปกว่ายี่สิบปากแล้วนะคะค่ะครับเบื้องต้นก็มุ่งปมสังหารไปเรื่องหนี้เงินกู้นอกระบบเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าประเด็นเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยตำรว
การฆ่าเพื่อล้างหนี้จริงนี่นะ แม่น่ากลัว